ที่จังหวัดสงขลานะคะเพราะว่าถึงแม้จะไม่ได้มีแค่ยิงปืนขึ้นฟ้าอย่างเดียว
จุดพลุก็มีเยอะเหมือนกันค่ะครับทีนี้ตอนพลุที่จุดไปขึ้นฟ้ามันก็สวยดี
แต่เวลาตกลงมาเนี่ยสิคะนู่นบ้านเพื่อนบ้านก็ดีบ้านใครที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่
บางคนฝ้าเพดานฟ้าพัง บางคนไฟเกือบไหม้บ้าน อ่า
อีกคนนึงบอกโอ้โหป้ายแทร่ตระกูลที่แขวนเอาไว้อะร่วงลงมาพังหมดเลย
เขาบอกเดือดจริงจริงค่ะลองไปดูคลิปนี้หน่อยค่ะ ครับ ดูนะครับ จุดพลุกัน
เขาดาวนะครับ หน้าพระผม เดี๋ยวสื่อทุกสื่อออกเลยคอยดูดูนะครับ ผมไม่อ้างอิงถึงใคร นะครับ จุดจนป้ายแท้กูหลุดนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับหยามแค่ไหนป้ายต้นตระกูลกูหลุด นี่นะครับ ด้วยความ คนมักง่ายบางคนนะครับ
โกรธนั่นแหละค่ะต้องดูดเสียงหน่อยค่ะคือโกรธ ป้ายแทรกกูหลุดเลยอะ
คือสำหรับเชื้อสายจีนอะเนาะเขาก็ถือว่าเป็นแบบบรรพบุรุษ
เป็นตัวแทนบรรพบุรุษเขาชื่อตระกูลชื่อแทร่อะไรแบบนี้
พังยับพังเยินหมดเลยค่ะเขาบอกบ้านกระจุยกระจายไปหมดเลยเนี่ย
หิ้งพระมีแต่ขี้เท่าเศษประทัดเอ่ยพื้นบ้านก็มีแต่เท่าทาน
ลูกหลานตัวเล็กตัวน้อยขวัญกระเจิงจากเสียงพลุ
แทร่วงตระกูลตกขมัมลงมากองอยู่ที่พื้นหมด หลังนี้ไม่ใช่แค่หลังเดียวนะคะ
มีอีกหลังนึงค่ะคนนี้ได้แผลเลยมีแผลที่ข้อมือ
คิดว่าน่าจะโดนสะเก็ดพลุตกใส่ข้อมือเนี่ยค่ะเป็นแผลแบบนี้
แล้วบ้านบอกโอ้โหแผลที่มือไม่เท่าไหร่บ้านผมไฟเกือบจะไหม้วอด
เพราะความคึกขนองของคนบางคนลองไปดูความเสียหายที่เขาถ่ายเอาไว้ดูค่ะ
แล้วก็พี่เขาก็เดือดร้อนนะครับเนี่ยครับฝ้าแตกนะครับอ่านะครับ
นี่นะครับ นะครับ ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งที่โดนปะเก็ดไฟนะครับ
นี่ครับ นี่เพลิงไหม้นะครับ นะครับ นี่คือ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านเกิดเหตุนะคะ
อยู่ที่หมู่บ้านรัฐดาย่านหัดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เดิมด้วยค่ะ
บ้านที่ได้รับความเสียหายอยู่บริเวณเดียวกันประมาณสามหลัง
หนึ่งในนั้นเป็นของนายประพัทธ์ภัวโชคชัยอายุสามสิบสามปี
ก็คือคนโพสต์คลิปอะนะคะเขาบอกฝ้าเพดานผมร้าว
ป้ายหน้าแทร่ตระกูลพังป้ายอวยพรตระกูลหน้าบ้านก็หลุดร่วง
ลูกเด็กเล็กแดงร้องไห้กระเจิดกระเจิงไปหมด
ผมไม่อยากจะทนแล้วเนี่ยเนี่ยล่วงแบบเนี้ย
ไอ้เสียงที่มันตูมตามตูมตามเนี่ยมันเยอะมาก มันเยอะจนแบบว่า
ประมาณสามสิบสี่สิบคน บอกผมผมประมาณการไม่ได้
แต่ว่ามันเยอะมากกำลังตะลุมบอลกันด้วยน้ำเมาด้วย
ด้วยไม่รู้อะไรด้วยมันมันมั่วไปหมดผมก็เดินไปเฮ้ยเหี้ย
โยนเข้ามาในบ้านอย่างนี้มันไม่ถูกผมถามว่ามันขึ้นมาได้ยังไง
บนหลังคา มีเหรอที่คุณไม่โยนไม่งั้นมันไม่สะเทือนอย่างนี้ครับ
โยนเครื่องกัน แล้วจำนวนที่จุดเนี่ย ผมว่าไม่ใช่สิบลูก
มันมากกว่าถล่มระเบิดอีกพอไปพูดพูดไม่ได้
ลูกหลานคนนู้นลูกหลานคนนี้ลูกหลานคนนั้น
ผมไม่รู้ว่าใหญ่โตแค่ไหนแต่ตอนตำรวจมาทุกคนบอกตำรวจกลับได้เลย
จนผมต้องเนี่ยครับ ลงสื่อถ้ามันโดนสักคนหนึ่ง
ให้มันเป็นตัวอย่างนะครับ ให้มันเอาให้จริงจัง

ผนังนี่พังเป็นรูและอีกหลังนึงท่อน้ำหน้าบ้านแตกเลยอะ
มีร่องรอยประทัดเป็นลูกบอลอีกนับสิบสิบลูกที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย

ก็เที่ยงคืนอะค่ะครับแล้วก็เขาเล่นกันอยู่แล้วก็เราก็กินไปบ้านครับ
ก็เกิดบึ้มเสียงดังขึ้นแล้วก็เป็นแรงกระแทกที่ดังมาก
เยอะใช่ไหมค่ะ แต่เราได้ออกมายืนดูหน้าบ้านไหมว่าไม่ได้ไม่ออกไม่ได้ออกมาหน้าบ้านเลยเพราะว่าเสียงมันดังมาก
คือได้ยินเสียงดังดังแบบบุ้มทีนึงบ้านสนั่นหวั่นไหวมาก ครับ
ก็เลยนอนต่อก็ไม่ได้ดูอะไรไงพอลงมาตอนเช้าก็คือที่ข้างบ้านนี้เขาบอกว่าเขาปิด
ว่าน้ำข้างหน้าให้แล้ว ครับ เพราะว่าน้ำท่อมันแตกจากข้างใน ครับ
มาดูข้างในบ้านเนี่ยก็คือท่อแบบแตกกระจุยกระจายหมดเลยในบ้าน
เหตุการณ์นี้เนี่ยนายประพัฒน์ผู้เสียหายที่เป็นคนโพสต์คลิปคนแรกก็บอกว่าก็ขอบคุณตำรวจที่ลงมาดูหลังเกิดเหตุ
ครับแต่ก็น่าเสียดายที่ตำรวจทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีหลักฐานเพียงพออืม
คือตอนที่คนคว่างประทัดจุดประทัดกันนะคะชาวบ้านก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปเก็บเอาไว้
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นมือใครที่เป็นคนคว่างไงแต่เขาก็บอกนะว่าโหคุณตำรวจ
คว่างกันอย่างกับหนังสงครามขนาดนั้นผมจะออกไปเก็บภาพยังไงดีก่อน
แต่เขาก็บอกว่าอยากจะให้มีการกวดขันในเรื่องนี้อย่างจริงจังสักทีแล้วก็อยากให้มีบทลงโทษที่จริงจังเป็นเยี่ยงอย่างเลย
มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะว่ามันเดือดร้อนจริงค่ะ